นี้ไปดูเรื่องราวของกระเป๋าหลอนกันหน่อย

มีคดีฆ่าหันศพแล้วกระเป๋าอันนี้
มันเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่ชิ้นส่วนของศพ

ในกล้องเขาเห็นว่ากระเป๋ามันขยับได้
จุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอยู่ในห้องขังในโรงพักนี่แหละ
บางคนบอกเห็นกระเป๋าหมุนเองหลายรอบ
บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องคลวนคลาง
บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงล้อกระเป๋ามันเลื่อนเอง

ตำรวจบางคนออกมานั่งเข้าเวรหน้าโรงพักอะไม่กล้าอยู่ในโรงพัก นะ
ล่าสุดเป็นอันว่าก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณ
พร้อมกับกระเป๋าไปทำพิธีชาปนากิจคือเผาแล้ว
นั้นจะได้สบายใจทุกฝ่ายแล้วกันไม่ต้องเก็บและของกงของกลาง
หลังจากเกิดกระแสฮือฮากับเรื่องของความเชื่อม
เรื่องของวิญญาณในกระเป๋าเดินทางใบหนึ่ง
ซึ่งเป็นของกลางในคดีฆ่าหันศพเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เก็บไว้บริเวณชั้นสี่ของโรงพักษ์สพบางขุนนล
คือข่าวนี้ลือสะพัดไปทั้งโรงพักบอกว่า
กระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าผีสิง
ตำรวจในโรงพักเคยเจอเหตุการณ์กระเป๋าแบบมันประหลาด
จนขนหัวลุกอะครับจนมีขั้นถึงกับต้องทำบุญโรงพักแล้วอะ
แต่ซึ่งแม้ว่าคดีนี้สิ้นสุดไปแล้ว
และผู้ต้องหาก็ถูกปล่อยตัวไปแล้วด้วย
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่มีใครกล้านำกระเป๋าไปทำลาย
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันธอง
เป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบานบางขุนนล
ใบนี้นะเป็นของกลางคดีฆ่าหันศพเนี่ย
ไปเผาชาปนกิจที่วัดแล้วกัน

มีการนิมนต์พระพิสุขสงฆ์ไปทำพิธีจุดเทียนจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณ
แล้วก็นำสายสินพันรอบกระเป๋าก่อนนำไปบริเวณที่หน้าเมนเผาศพ
แล้วก็มีการสวดบังสกุลอุทิศส่วนกุศลให้ด้วย
วางดอกไม้จันทร์ด้วยก่อนทำพิธีเผาเหมือนกันเหมือนกับการทำพิธีชาปนกิจศพเลย

ขณะที่พันธบรวจโทพรชัยศรีมุนนะครับ

ซึ่งเคยเป็นเจ้าของ
คดีเรื่องของการทำคดีฆ่าหันศพเมื่อปี สองพันห้าร้อย

มันหลังจากเกิดคดีฆ่าหันศพ
ซึ่งผู้ต้องหาได้ยัดชิ้นส่วนศพในกระเป๋าใบนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำกระเป๋าอันนี้ไปเก็บไว้ที่โรงพักบางขุนนท

แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด
มีดาบตำรวจนายหนึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นสิบเวรหน้าห้องขัง

ทำเอาดาบตำรวจนายนั้นเนี่ยนะ

ไม่กล้าอยู่ข้างในเพราะกระเป๋ามันหมุนเองได้นะครับ

ยังมีเรื่องเล่าประหลาดจากฝ่ายสืบสวนที่อยู่บนชั้นสามของโรงพัก
และไม่ว่าใครที่ขึ้นไปชั้นสี่
ก็ต้องรู้สึกขนลุกแปลกนะครับ
กระทั่งล่าสุดมีการนำกระเป๋าไปเผาทำลายตามความเชื่อ
เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจของตำรวจที่สอนอเนี่ย

ให้สามารถกล้าเข้าไปทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ได้ยินลูกน้องหรือว่าเจ้าที่ตำรวจเขามาเล่าให้ฟังว่าเออเขาเคยเห็น แปลกๆขึ้นมาชั้นสี่เนี่ย แปลกๆก็คือหนึ่ง เวลาเดิน
ก็จะมี คนเดินตามอย่างนี้ แต่สารวัตรก็ไม่ไม่เชื่อ เดินตามแล้วก็เวลาเดินขึ้นมาตอนคืนเดิน
เดียวอย่างเงี้ยคือจะมีคือมีความรู้สึกว่าขนลุกอะแต่ว่าอันนี้เราเราไม่เคยเจอกับตัวเอง
เจ้าที่ตำรวจบางนายก็เหมือนขี้กลัวขี้กลัว
แต่ว่าถ้าเกิดว่านำไปทำลายแล้วก็
น่าจะไม่กลัวแล้ว
แต่เรื่องแบบนี้ มันก็มันก็น่ากลัวขนลุกอยู่

กระเป๋าสุดเฮียนนั้นย้อนนิดนึงคดีนี้เกิดขึ้นปี๕๕
ผู้ต้องหาก็คือนางสาวพรสุรีดีแพ่วอายุสามสิบหกปี
เขาคุ้มครั่งอ้างตัวเป็นร่างทรง
ฆ่าสามีก็คือนายประสิทธิ์ศรีสมบุญญานนท์อายุสี่สิบเจ็ดปี
สามีเขาเนี่ยป่วยเป็นอมพลึกพอฆ่าเสร็จปุ๊บฆ่าหันศพ
ศีรษะแยกหัวข้อมือข้อเท้ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง
แล้วก็ไปทิ้งในคลองกระทั่งตำรวจตรวจสอบพบ
แล้วนำไปเก็บไว้ที่โรงพักคือนำศพออกมาแล้วนะ
แต่ของกลางคือกระเป๋าเนี่ยต้องเก็บไว้ที่โรงพัก
แล้วก็มาเป็นที่มาของเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้น
สุดท้ายก็ทำพิธีเรียบร้อยนะครับ